ค่ะตัวไม่ปรากฏแต่วันนี้ทำหนังสือนะคะ

เรื่องของที่เขาสนฟาร์มที่จังหวัดราชบุรี

หนังสือเดี๋ยวเล่าให้ฟังขออนุญาตเท้าความย้อนกลับไปนิดหนึ่ง

อย่างที่ชาวเน็ตว่ากันให้ทุกแก่ท่านทึกนั้นถึงตัว
ก่อนหน้านี้จะไปตรวจสอบคุณแม่
ของคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจกรณีเรื่องของที่ดินถูกไหม
แต่สุดท้ายค่ะคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
ไปตรวจสอบกรณีคุณเอ๋ไปยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.
มันมีที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ที่เขาสนฟาร์มที่ราชบุรีของคุณเอ๋
ที่นี้ท่านได้แต่ใดมาก็ไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ปรากฏว่าคุณเอ๋ค่ะก็ตอบไม่ได้นะว่าที่นี้ท่านได้แต่ใดมา
แต่เอาล่ะเบื้องต้นทั้งเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้
แล้วก็เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ไปตรวจสอบพบว่า
จริงแล้วเนี่ยพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ที่เขาสนฟาร์มเนี่ย
มีเพียงหกร้อยเก้าสิบไร่เท่านั้นที่ทำฟาร์มถูกไหมแต่อีก
พันเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้มาจากไหน
อันนี้คุณเอ๋ต้องชี้แจงวันนี้คุณพ่อของคุณเอ๋
คุณทวีไกรคุบออกมายืนยันเลยนะคะว่า
ที่ดินเขาสนฟาร์มมีแค่เจ็ดร้อยไร่ไม่ใช่๑๗๐๐ไร่
ตามที่ลูกสาวแจ้งต่อปปชอันนี้คุณพ่อบอกนะ
ส่วนคุณเอ๋ว่าไงคุณเอ๋ค่ะนางสาวปารินาไกลคุบ
สสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐเอาชื่อจริงตำแหน่งเต็มนะคะ
วันนี้ทำหนังสือถึงอธิบดีกรมป่าไม้
เลขาธิการสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม
เมื่อวานนี้เพื่อชี้แจงบอกว่า
ครอบครองที่ดินบริเวณที่เป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้นานนับสิบปี
ย้อนกลับไปเมื่อวานซืนนะสองสามวันก่อน
เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ไปตรวจสอบและปรากฏว่า
พบว่าคุณเอ๋เนี่ยบุกรุกที่ป่าจริง ที่ดินทั้งหมดเนี่ยที่บุกรุกที่ป่าคือ สี่สิบหก ไร่ ค่ะ
ตอนนี้กำลังเตรียมที่จะแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย
ตามพรบป่าไม้และพรบป่าสงวนนะคะ
แต่คุณเอ๋ทำหนังสือชี้แจงเลยบอกว่า
ครอบครองที่ดินบริเวณที่เป็นปัญหาอยู่นี้มานานนับสิบปี
ไม่เคยมีเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานราชการใดตรวจสอบ

คุณเอ๋บอกต่อค่ะบอกว่าที่ดินของตัวเองอยู่นอกป่าสงวนแห่งชาติ

เจ้าหน้าที่ต้องไปรังวัดและตรวจสอบนะคะ

ขอให้ตรวจสอบแนวเขตป่าสงวนแห่งชาติ
และเขตปฏิรูปที่ดินโดยละเอียดรอบครอบก่อน

แน่นอนนะคะเจ้าหน้าที่เขาต้องทำแบบนั้นอยู่แล้ว

ถ้าไม่ตรวจสอบไม่มีการรังวัดแล้วไปแจ้งความคุณเนี่ย
มันเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ผิด
ประมวลกฎหมายอาญามาตรา๑๕๗เขาทำแบบนั้นไม่ได้

คุณเอ๋บอกว่าก่อนที่จะดำเนินการคดีใดกับเขา
ต้องตรวจสอบให้ละเอียดรอบครอบก่อน
ฉะนั้นแล้วยังมีประชาชนที่ครอบครองที่ดินบริเวณพื้นที่นี้ด้วย
ซึ่งจะเป็นความเดือดร้อนจากการกระทำโดยไม่มีการตรวจสอบให้ชัดเจน

ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ไปพูดคุยกับนายพัฒนาสิริมัยเป็นผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้จังหวัดราชบุรี
พร้อมกับนำหนังสือของคุณเอที่ทำหนังสือถึงอธิบดีกรมป่าไม้นี่แหละ

คุณพัฒนะบอกว่าอ่านหนังสือแล้ว
นี่นะคะนักข่าวของเราไปถึงเลยนะคะ
ไปถึงเลยคุณคริสไปเลยฮะนักข่าวการเมือง
เอาหนังสือที่คุณเอ๋ทำถึงอธิบดีกรมป่าไม้ไปให้ดู
พอดูเสร็จปุ๊บคุณพัฒนาอ่านแล้วบอกว่า
เฮ้ยมันเหมือนกับว่าคุณเอ๋ยอมรับว่ามีการบุกรุกพื้นที่ป่าจริง
ซึ่งขณะนี้ทางป่าไม้จังหวัดได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานครบแล้ว
แล้วเดี๋ยวเตรียมจะแจ้งความดำเนินคดีกับคุณเอนะคะ
ตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ในภักดิ์พลังประชารัฐก็ดี
ฝากฝั่งรัฐบาลก็ดีลักษณะเหมือนจะลอยแพ้แล้วนะ

เป็นการสารภาพนะว่าว่าตัวเองบุกลุกครอบครองทำประโยชน์ป่าสงวนแห่งชาติ
เพราะว่า พื้นที่บริเวณนี้นะครับประกาศเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติตั้งแต่ปี
พศสองห้าสองเจ็ดเราคิดว่าเราเรามีความพร้อม เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ นะครับที่จะที่จะ ที่อะไร
ตอนนี้เราเราพยายาม รวบรวมข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับรูปคดีให้มากที่สุดอยู่
อย่างเช่นวันนี้เจ้าหน้าที่ของเราได้ออกไป
ไปประสานงานกับหลายหน่วยงาน
เพื่อขอข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางปศุสัตว์จังหวัด
นอกจากที่คุณพัฒนาซึ่งเป็นผอศูนย์ป่าไม้จังหวัดราชบุรี
อ่านหนังสือจากคุณเอ๋ปารินาแล้วบอกว่าเอ๊ะมันเป็นการยอมรับไกลๆนะแบบนี้ได้พูดถึง
บอกว่าการตรวจสอบเนี่ยมันยึดโยงกับภาพถ่ายทางอากาศตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน
มันค่อนข้างชัดเจนว่าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ผ่าป่ามาก่อนหรือไม่
และมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมันไม่เหมือนเดิมอย่างไร
อีกทั้งกระทรวงมหาทัยออกประกาศยกเลิกภาษีบำรุงท้องที่
หรือพทบห้าอันนี้แหละยืนยันว่าไม่สามารถครอบครองหรือเสียภาษีเพื่อที่จะครอบครองพื้นที่นี้
ซึ่งมันเป็นป่าสงวนได้นะคะอย่างไรก็ตามบอกว่ามีหลักฐานครบแล้ว
รอกันสักนิดนึงนะคะว่าสรุปแล้วมันผิดจริงหรือไม่ผิดจริงแล้วมันจำนวนเท่าไหร่อะไรอย่างไรเนี่ยนะคะ
เอามาดูคุณพ่อของคุณเอ๋ปารีนากันบ้างนะคะนายทวีไกรคุปให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวย้ำว่าเฉพาะทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ยอมรับว่าครอบครองที่ดินแค่เจ็ดร้อยไร่ไม่ใช่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่
ตามที่ลูกสาวเนี่ยเคยไปชี้แจงต่อปปชก่อนหน้านี้ในบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน

ให้เหตุผลแบบนี้น่าจะเป็นความเข้าใจผิดของเอ๋ปารินาบุตรสาวนี่แหละ
เพราะตอนที่โอนที่ดินกลุ่มนี้ให้คุณเอ๋ปารินาอยู่ต่างประเทศ
และตอนนี้ความรู้สึกตัวเองเป็นอย่างไร
นักข่าวก็ถามนะคะสงสารลูกมากเลย

คุณพ่อคุณพ่อบอกแบบนี้สงสารลูกตกเป็นเหยื่อของเกมการเมือง
ก่อนหน้านี้เขาโทษคุณทักษิณนี่บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา
ตระกูลไกรครุบตอนนี้เป็นเพราะคุณทักษิณกันแกล้ง
แต่ตอนนี้บอกแค่ว่าเป็นเกมการเมืองเหยื่อเกมการเมือง
แต่ยังไม่ได้บอกว่ามันเกิดมาจากใครเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เดี๋ยวหาข้อมูลมาหาหลักฐานมา
แล้วแถลงให้ทราบแบบละเอียดต่อไป

เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแต่ก่อนจะรอเนี่ยคุณเอ๋อยู่ไหนก่อนนะ